เรื่องราวของความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณเนี่ยก็มีเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานนี้นะครับเราก็ไปเจอกับคุณลุงท่านหนึ่ง
อายุสักห้าสิบปีโอ้โหคุณลุงคนนี้นะเป็นที่สะดุดตาเป็นอย่างมาก
ทำไมคะเพราะว่าห้อยพระหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับ
น้ำหนักรวมแล้วนะ ฟังดีนะ ห้ากิโลกรัม
ห้อยออก เต็มไปหมดเลยอะ โอ้โหเอาเดี๋ยวจะไปลองถามคุณลุงเขาดูว่า เป็นยังไงนะฮะ ห้า กิโลกรัม ปวดคอไหมคะ ค่ะ
ไปกันที่วัดบ้านไร่ตำบล กุฎพิมานอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมากับโคราชนี่แหละ
จ้ะ ผู้ชายคนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพนี่คนนี้เลยครับ
มีพระเครื่องนะครับห้อยคอมากมายครับ ไปดูไปรู้จักชื่อกันหน่อย
ก็คือนายดำรงจิรานุชัยวัฒนาอายุห้าสิบปีอย่างที่ผมบอกไป
เป็นหนึ่งในศิษยานุสิตที่เคารพเลื่อมใสสัทธาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเป็นอย่างมาก
เรียกได้ว่าคนที่มากราบไหว้ที่วัดนะครับ
สะดุดตากับพี่คนนี้เป็นอย่างมาก
โอ้โหก็เล่นห้อยวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณเอาไว้
รวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยองค์น้ำหนักรวมนะฮะห้ากิโลกรัม
เอามาชั่งดูแล้วหนักจริงอะไรจริงครับ

เคารพและเลื่อมใสสัทธาหลวงพ่อคูณมานานแล้ว
เริ่มจากสมัยก่อนที่มีเพื่อนชักชวนให้มากราบไหว้หลวงพ่อคูณ
พอได้มากราบไหว้ท่านแล้วตนเองก็เริ่มมีความศรัทธาเลื่อมใสในตัวท่าน

ส่วนตัวนะเขาบอกว่าพี่คนนี้เขาเคยเกิดอุบัติเหตุอยู่หลายครั้ง
แต่ก็ไม่เคยได้รับบาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิตเลยสักครั้ง

ทำให้นับตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มแขวนเหรียญของหลวงพ่อคูณ
แล้วก็เก็บสะสมวัตถุมงคลหลวงพระคูณมาเรื่อย
ไปลองฟังเสียงยืนยันจากพี่เขาหน่อยครับ ผมก็เลยเอ้าถ้าเราไป เราไปบูชาไว้เฉยไปตั้งไว้เฉยเออก็เราก็เพราะเราไม่ค่อยอยู่บ้านผมก็เลยตัดสินใจเอา เอา ของท่านมาเลี่ยมเพื่อห้อยคอครับเคยประสบอุบัติเหตุครับอภิหารก็คือขับรถมอ
รถประสานงานแล้วก็ล้มไปครับ แต่ล้มไปไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่า มีชาวบ้านมาดูแต่ว่าไม่ใช่มาดูผมมาดูพระว่าห้อยหลวงพ่ออะไรครับ โอ้ค่ะ ค่ะ อ๋ออืม ใช่เป็นไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องย้ำกับคุณผู้ชมนะ มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ ต้องใช้วิจารณญาณใน การรับ